บอกกับที่บ้านว่าเดี๋ยวจะไปร่วมงานศพต่างหมู่บ้าน

ปรากฏไปแล้วเอ๊ะไปแล้วทำไมหายไปเลย
สุดท้ายไปเจอว่าผู้ชายคนนี้กลายเป็นศพอยู่ข้างทาง
แล้วมีกิ่งไม้ปิดบังอำพลางศพอยู่แบบนี้ค่ะ

แล้วเพื่อนที่ไปด้วยเอาไม่รู้หายไปไหนอะค่ะ
ผู้ตายชื่อว่าในทีมหมั่นตะลุงนะคะอายุห้าสิบห้าปี
เป็นชาวบ้านบ้านเขาดินเหนืออำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรำ
ตำรวจสพนเจริญพอได้รับแจ้งช่วงเช้าก็รีบลงพื้นที่ไปตรวจสอบอะค่ะ
สภาพศพเนี่ยคือนอนหงายสวมเสื้อแขนสั้นสีแดงกางเกงขายาวสีน้ำเงิน
มีแผลที่หัวเหมือนกับถูกของแข็งตีนะคะ
บนศพมีท่อนไม้เปื้อนเลือดหนึ่งท่อนแล้วก็กิ่งยูคาลิปตัสที่มีใบปิดทับอำพรางเอาไว้
ข้างศพมีรองเท้าอยู่หนึ่งคู่คิดว่าน่าจะเป็นของผู้ตาย
จากสภาพศพที่พบแล้วก็ร่องรอยบาดแผลนะเบื้องต้นคิดว่าน่าจะถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
แล้วก็เอากิ่งไม้ปิดทับอำพราง
ก็เลยมีการตรวจยึดท่อนไม้ที่วางอยู่บนศพไว้
แล้วก็ตรวจหาลายนิ้วมือแฝงกัน
ส่งศพผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลบุรีรำ
ได้คุยกับในลือค่ะในลือเนี่ยเป็นลุงของคนตายนะคะ
บอกว่าหลานเนี่ยเลิกกับภรรยามาได้เกือบยี่สิบปีแล้ว
จุบันก็เลยอยู่คนเดียวมีอาชีพรับจ้างทั่วไป
ชอบดื่มเหล้าแต่ไม่เคยมีปัญหากับใคร
เลยไม่รู้เหมือนกันว่าไปทำอีท่าไหน
ทำไมถึงมีคนมาฆ่าหลานตายอยู่แบบนี้
ชาวบ้านที่พบศพคนแรกค่ะในยังบอกว่าหกโมงเช้าเนี่ย
ปั่นจักรยานจะไปดูนาปั่นปั่นไป
ทำไมมันมีรองเท้าสองข้างอยู่ริมทาง

มีกิ่งไม้ยูคาลิปตัสกองอยู่รู้สึกแปลก

เพราะตรงกิ่งไม้เนี่ยมันมีขาคนโผล่ออกมา
ก็เลยรีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ตำรวจมาตรวจสอบ

ก็เคยเห็นคนตายมาดื่มเหล้าในร้านค้าในหมู่บ้านบ้าง
แต่ว่าไม่ได้คุ้นเคยสนิทกัน
แล้วก่อนที่จะพบศพก็เห็นคนตายมางานศพคนในหมู่บ้านด้วย
แต่ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขานะคะ
แก่นโกนสำราญชาวบ้านบ้านหลักชัยที่เป็นญาติกับเจ้าภาพงานศพบอกว่า
ก็เห็นในทีมผู้ตายเนี่ยมาร่วมงานศพสวดศพคืนสุดท้ายนะ
ซึ่งพอสวดศพเสร็จก็มีการตั้งวงเล่นไฮโลกัน
แล้วก็มีในเดี่ยวในเดี่ยวอายุประมาณสักสามสิบถึงสี่สิบปีอะค่ะ
ตามมาแล้วก็พูดกับทีมบอก
เหล้าเบียร์มึงอยากกินกูก็ซื้อมาให้กินแล้วจะกวนอะไรอีกอะ
ได้ยินประโยคนี้แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะ
ไม่ได้สนใจคิดว่าเออคงคุยกันตามภาษาคนเมาอะแหละ
จนกระทั่งตีสี่กว่าทั้งสองคนก็หายไป
แล้วสักพักเนี่ยเห็นในเดี่ยวกลับมามีขาข้างซ้ายเปื้อนเลือดอยู่ด้วย
พอถามว่าเอ้าไปทำอะไรมาทำไมเลือดออกอะ
ไม่ตอบนะคะ
เห็นเลือดติดตรงไหนบ้างคะ ตรงขา มันก็ติดตรงนี้ ตรงขา ตรงหน้าขาหน้าขา ก็นั่งกันสองคนสามคนกับกับมันพอดี มันกำลังหันหน้าไปฝั่งนี้เนาะ

ไอ้เจ้าหนึ่งมันก็หันหน้ามาทางทิศตะวันตก ครับ ตอนนี้
พอดีเมียของกำนันก็มา
เอ้าแต่เขาพูดเห็นแกเห็นเห็นเห็นขา
เลือด เพราะว่าเอาแค่นี้แหละแต่เขาไม่ได้พูดอะไร
ญาติของคนตายนะคะตอนนี้ก็มีการจัดเตรียมสถานที่ที่วัดในหมู่บ้าน
รอรับศพผู้ตายมาตั้งบำเพ็ญกุศลแล้ว
ซึ่งร่างน่าจะมาถึงวันพรุ่งนี้ค่ะ
ตำรวจสภนเจริญก็นำชุดสืบสวนลงพื้นที่เพื่อหาข้อมูลเบาะแสคนร้ายนะคะ
แล้วก็ต้องไปไล่กล้องวงจรปิดดูหลักฐาน
และติดตามคนก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้โดยเร็ว